นี่คือรายการที่ใช้ศาสตร์ของดวงชะตาในการเลือกคู่
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ดวงสมพงษ์
สมมติว่าถ้ามีแฟนเนี่ยค่ะแบบชอบให้แฟนแต่งตัวแบบไหนอะคะ
ชอบให้แฟนแต่งตัวเซ็กซี่ครับแต่ไม่โป๊นะครับ

เซ็กซี่ในรูปแบบของผมคือแต่งตัวกึ่งรัดรูปแต่ก็ไม่ได้โชว์เยอะครับ
อธิบายยากพูดกันไปเนี่ยยังไงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันจ้า
วันนี้ผมมีชุดมาให้คุณเลือก เอา

คุณจะเลือกให้ใส่ชุดไหนที่ว่าเซ็กซี่แต่ไม่โป๊
อะเอาชุดออกมาครับ ชุดมีอยู่สามชุดที่คุณบอกว่า
มันคือเซ็กซี่ แต่ไม่โป๊ ให้มิวสิกใส่นะ สำหรับอ่า

ผมจะพูดอย่างนี้คือดูที่ลักษณะงานว่างานเป็นรูปแบบไหนครับ
ครับ อันนี้ แต่ถ้าเป็นงานสังคมก็จะเป็นงานประมาณนี้ครับ
ถ้างานปาร์ตี้ในกลุ่มเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ เออ ถ้ามิวสิกเป็นแฟนคุณ มิวสิกใส่ชุดนี้ได้ไหม ได้ครับ

ถ้าเกิดว่ามีผู้ชายมา มองมิวสิกใส่ชุดนี้ คุณมันจะ ไปสร้างเรื่องให้คุณหรือเปล่าคุณจะไปโกรธผู้ชายหรือเปล่าอืมอะยุคนี้นะ หึงไหม
ผมว่ามุมมองผมผมมองเหตุผลประเด็นแรกเลยคือ

ครับ ว่าในเมื่อผมตัดสินใจให้ใส่ชุดนี้แล้ว
เราก็ต้องยอมรับในปัญหาที่มันเกิดขึ้นให้ได้

จริงๆปกติถ้าให้เลือกก็เลือกชุดสีเขียวเหมือนกันค่ะ

ผมนี่นักบอลมืออาชีพ

ผมเดาะ ไปเลยไปเลย

ย โอ้ โหเฮ้ย เก้าสิบสิบเอ็ดสิบ สอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ เฮ้ ย เอ้ย โอ้งาน ง่ายเลยอะ งานง่ายเลย อะ
นั้นตอนนี้มันถึงเวลาแล้วครับอาจารย์ติ๊กครับ
ครับผม ในการที่จะมาดูน้องมิวสิก

ครูบาอาจารย์สารอยู่ที่ทำความถูกต้องพระคู่มิตรกับคนเกิดวันอาทิตย์
ศัตรูคือคนเกิดวันจันทร์วันจันทร์เป็นศัตรูเขา
เพราะว่าสองกับห้าคู่ธาตุดินคู่ศัตรูแต่เป็นคู่ธาตุดิน
เพราะฉะนั้นถ้าในสองคนนี้มีใครเกิดวันอาทิตย์แล้วก็โอ้โหโดดเด่นเลย

ถ้าใครในนี้เกิดวัน ปุ๊บ คู่ศัตรู วันจันทร์ คู่ศัตรู

สิบหกและหนึ่งกับหกก็เรียกว่าโสรส

และเขาเป็นมีเซนส์เขาจะรู้สึกเลยว่าผู้ชายคนนี้เหมาะกับเขาไหม
อยู่กับเขาได้ไหมเขาไม่เอาสนใจเรื่องอะไรเขาจะใช้เซนส์ซะส่วนมาก

พฤหัส เฮ้ยเกิดเหมือนกันเลยอะ

สัญญาณเดียวกันคุณมีเหตุมีผลเหมือนกันอยู่ด้วยกันได้

เขาเป็นคนขี้สงสารเขาเป็นคนที่ให้ความรู้สึกเป็นสิ่งสำคัญมาก
แต่อีกสัญญาณหนึ่งเลยเขาไม่เชื่อเขาต่อต้าน
เห็นเขาอย่างนี้นะเขาต้องไปเกี่ยวข้องอะไรกับเกี่ยวกับต่างประเทศอะไรสักอย่าง

วันอังคาร อังคารเนี่ยตัวแทนของอังคารเนี่ยเขาเป็นคนไม่ยอมคน
เขาอยู่คุณเขาจะเป็นลักษณะคู่ชู้มีเสน่ห์
แต่ว่าเขาชอบคนตลก เขาชอบคนสนุกสนาน
แต่เราดูจากอาคารก่อน เกิดที่เท่าไหร่ครับ

ก็เหมือนกันเลยดิ คนที่ เออ
คนที่เกิดรหัสยี่สองเก้าเนี่ยเขาจะแต่งตัวลักษณะอย่างนี้มีเทส
เฮ้ยแต่งตัวชัดมากถึงจะมาคนละสไตล์แต่ว่าเป็นคนแต่งตัวดูรู้เลยมาครบเซ
แต่กิฟเนี่ยเขาเป็นคนมีเสน่ห์ ครับ
ตัวเจ้าชะตาเกี่ยวข้องกับความเป็นม่าย
เขาไม่ได้คู่เป็นม่ายตัวเขาก็เป็นม่ายเพราะตัวเขาเอง
และอีกสัญญาณหนึ่งคือเขาดูแล take care ดีมาก

ที่ดวงสมพงษ์กับน้องมิวสิกคือ

โอ้โหเลือกมาแล้ว
คุณจะเลือกเชื่อเสียงหัวใจของตัวเองหรือจะเชื่อดวงชะตาของอาจารย์ติ๊กด้วย

ฟังเรื่องดวงอะค่ะ ก็ร

ติ๊กบอก แล้วก็ เรากครับ
ก็คิดว่า ถ้ามัน

ฟังเพลง